ก่อนอื่นเนี่ยเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปวันหยุดยาวเนี่ยนะหลายคนก็ไปท่องเที่ยวกันแล้ว
สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เปิดรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว
และก็จะพาคุณผู้ชมไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้ฉ่ำปอดกันไปเลยค่ะ
ไปที่นี่เลยจ้า น้ำตกถ้ำพระสวนน้ำธรรมชาติ สวยงามมากๆนะคะ
เป็นยังไงคุณผู้ชมความสวยงามความอลังการจากธรรมชาติอะมันฉ่ำมากเลยนะ
สวยจริงค่ะ ใช่ค่ะน้ำตกถ้ำพระเนี่ยเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ใจกลางภูเขา
ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวหรือเขตพื้นที่บ้านถ้ำพระหมู่ที่เก้าตำบลโศกกามนะคะ
อยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ก็เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเนื้อที่ประมาณสองแสนไร่อะคุณ
ใหญ่มากแล้วดูนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันนะฉ่ำมากเลย
จุดเด่นของที่นี่ก็คือเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่สามชั้นแต่ละชั้นก็จะหลายจุดอะค่ะ
มีหลายจุดให้ลงไปเล่นน้ำได้บางจุดเนี่ยลงไปแล้วเหมือนกับว่าเรากำลังนั่งอยู่บนสไลเดอร์
มันก็จะมีแบบเนินลาดลาดลงมาแบบนี้เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเพราะแบบนี้แหละ
ที่นี่ก็เลยคึกคักคึกครื้นตลอดทั้งวันในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาด้วยก็กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬไปเลย
ซึ่งใครที่จะไปนะคะอย่างแรกเลยนะคุณจะต้อง ผ่านจุดคัดกรองของเขาก่อนตรวจวัดอุณหภูมิ
ด่านแรกก็คือตรวจวัดอุณหภูมิหรือว่าวัดไข้นะคะแล้วก็ลงทะเบียนก่อนค่ะก่อนลงเรือหางยาวเนี่ยคุณต้องลงทะเบียนนะคะ
แล้วก็ลงลงเรือหางยาวเพื่อที่จะนั่งไปน้ำตกอีกโอ้ไม่ได้เดินทางกันแบบว่าขั้นตอนเดียวนะคุณจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติริมสองฝั่งเลยนะคะ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดให้ได้ลงทะเบียนก่อนที่จะต้องเดินเท้าเข้าไปในน้ำตก ลงเรือหางยาวเสร็จแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งจุดคุณต้องเดินเท้าไปอีกนิดนึงคุณถึงจะเจอน้ำตกตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นก็คือ
ข้อควรปฏิบัติในการเที่ยวน้ำตกค่ะอันนี้ต้องรู้นะคุณผู้ชม
เพราะทางกรมอุทยานเขาเคร่งครัดมากๆแต่ ทำไม่ยากง่ายๆอย่างแรกก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
และต่อไปก็คือลงทะเบียนใช่ไหมคะลงทะเบียนเข้าออกผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ
แล้วก็อย่าลืมนะเว้นระยะห่างกันด้วยนะจ๊ะนี่ถ่ายรูปยังห่างกันเลยเมื่อกี้ ดีดี
แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายข้อควรปฏิบัติที่ต้องรู้กันเอาไว้นะ
เหนือจากเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วการดูแลธรรมชาติก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ควรปฏิบัติกัน
อย่างเช่นไม่ทิ้งขยะลงไปในน้ำตกหรือว่าใครที่นำขยะไปหรือของกงของกิน
ก็เก็บใส่ถุงกลับมาทิ้งด้านนอกด้วยช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติให้มันสวยงามแบบนี้ตลอด
มืออย่าบอลด้วยไปเด็ดไปหยิบอะไรจากที่นั่นมาด้วยนะ